ออกมาบอกว่าเขาชื่นชอบการมีแฟน

ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะยอดนักรักค่ะ

สุดท้ายก็เลิกรากันไปแล้วก็ฟ้องร้องกันนานถึงสามปีค่ะ จากนั้นปี สองพันสิบ นะคะไม่รอช้าก็หาสาวคนใหม่มาแทนคนเก่าค่ะ
ทำให้ระยะทางกลายเป็นอุปสรรคของความรักแล้วก็เลิกลากันไปในที่สุดในปี สองพันสิบ
และระดับปาโต้นักฮอตขนาดนี้นะคะไม่มีทางที่จะอยู่คนเดียวค่ะสุดท้ายปี สองพันสิบสี่ นะคะก็ได้คู่ใจคนใหม่ค่ะ
และทันทีที่ต้องย้ายมาเล่นอยู่กับเชลซีในลอนดอนก็เลยไม่อยากให้ระยะทางเป็นอุปสรรคของความรักอีกต่อไป